คุณผู้ชมข่าวแรกของเบรกนี้นะต้องบอกว่าเป็นเหตุสลดนะคะ

ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกระโดดเขาใช้คำว่าพุ่งเหลาเลยนะ
ลงไปจากหอพักชั้นสองอะค่ะลงไปในบ่อน้ำเพราะว่าถูกตามทวงหนี้
คือเขาไปยืมคนมาสองหมื่นบาทยืมเงินคนมา

คือหนีกระโดดออกมาทางระเบียงเลยค่ะแล้วปรากฏว่ากระโดดลงไปไม่ยอมขึ้นมา

คือในบ่อมันก็ไม่ได้ลึกไงแล้วเขากระโดดไปสู่

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับหอพักชื่อว่าชนะนันคอร์ด
อยู่ถนนเชียงใหม่หางดงตำบลแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปงมค้นหาร่างของนายวสันพรมมาสะ
วัยสี่สิบห้าปีชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นแล้ว

ก็ไปสืบสาวหาเรื่องกันนะคะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ถึงมาจมน้ำตายอยู่ในนี้
ก็รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายวสันผู้ตายเนี่ยเขาพักอาศัยอยู่ที่
ห้องพักชั้นสองของหอพักชนานันคอร์ดเนี่ยแหละค่ะ
แล้วปรากฏว่านางสาวกัญญนัทคำสวรรค์เพื่อนร่วมงานมาเคาะประตูห้อง
ทวงถามเงินที่นายวสันยืมไปสองหมื่นบาทอ่า
นายวสันเนี่ยไม่ได้เปิดประตูแต่วิ่งออก
ทางระเบียงแล้วก็กระโดดจากชั้นสองเนี่ยลงไปในบ่อน้ำ
แล้วก็จมหายเป็นเวลานานค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยกันประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าผู้ตายคงพยายามจะหนีค่ะ
ก็เลยกระโดดลงไปที่บ่อน้ำกะว่าเออมันไม่ใช่พื้นเป็นน้ำ

แล้วก็คงจะพยายามดำน้ำหนีเจ้าหนี้
แต่ว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวเย็นนะคะเชียงใหม่นะอากาศเย็น

ก็เลยทำให้ผู้ตายจมน้ำแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปแผนกนิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้ว
เพื่อตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
แล้วก็จะติดตามญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ